ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งสินค้ามือสอง
ใครก็รู้จักไปเลือกหาสินค้านะคุณนะ
แต่ที่นี่มีสุสานด้วย
เป็นป่าช้ามีผีมีวิญญาณอะไรหรือเปล่า

มีวิญญาณรองเท้าข้างเดียวให้คุณผู้ชมได้เห็น
ที่นี่คือสุสานรองเท้าค่ะเป็นตอนนี้เกดก็เห็นว่ามันมีทั้งกระเป๋าหนังแล้วก็รองเท้าอะค่ะ
ถ้าใครจะมาเก็บก็ได้นะคะ ฟรีนะคะ เขาให้เก็บ มีรองเท้าดีๆใหม่ๆเลยนะคะ
แต่ต้องหาดีๆ ต้องใช้ความอดทนสูงด้วยนะ กระเป๋าบางใบนะคะ ยังใหม่ยังสวยอยู่เลยค่ะ
โอ้แบบว่ามันมันเยอะมากเลยนะ
นี่แหละครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นสุสานนะคุณนะสุสานรองเท้าข้างเดียวที่พูดแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่าอีกข้างมันหายไปไหนไม่รู้อะ คือเอาจริงมันอาจจะอยู่ในนั้นน่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คุณก็คุยเอาคุณก็เขียเอาคุณก็หาเอา
ไปคุยไปเขียหาเจอได้ยังไงนี่เป็นภูเขาเหล่ากาเลยคุณดูสิ
และมีกระเป๋าด้วยนะกระเป๋าเขาบอกว่าบางอันยังดีอยู่เลย
แปลกใจว่าทำไมเอามาทิ้งกันไว้แบบนี้
โพสต์คลิปที่น่าตกตะลึงกับภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า
เป็นภูเขารองเท้าและกระเป๋ามือสองกองมหึมานะฮะ
เขาบอกว่ามีคนเข้าไปคัดเลือกอย่างเพิดเพลินใจด้วย
มีทั้งกระเป๋าหนังถ้าดูดีก็ยังใช้ได้อยู่
รองเท้าหนังนะฮะถ้าดูดีก็ต้องหาคู่ของมัน
รองเท้ากีฬานะฮะก็ต้องหาเจอคู่อีก
ส้นสูงก็มีแตะก็มีอยู่ที่ว่าเราจะเจอคู่หรือเปล่า
คุณสืบสกุลอารมณ์ประหนึ่งเหมือนกับแบบงมเข็มในมหาสมุทร
หรือเล่นเกมจับคู่นี่คือต้องใช้เวลาเป็นวันเลยมั้งเนี่ย
ใช่ฮะผู้โพสต์บอกว่าพิกัดอยู่ที่กมห้าฝั่งซ้ายของตลาดโรงเกลือ
ติดกับทางรถไฟสถานีพรมแดนบางคลองลึกนะครับ

ใครมาก็หาเจอแน่นอนหมายถึงกองภูเขาเนี่ยนะฮะหาเจอแน่นอน
แต่จะเจอคู่ของรองเท้าหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องนี้ชาวเน็ตมีความเห็นว่าของเหล่านี้เป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้
เผาก็เกิดมลพิษฝังก็ไม่ย่อยสลายแล้วมันเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม
ประเทศห้ามทิ้งขยะที่ไม่ย่อยสลายนะ
เขาเลยแปลเป็นเงินแล้วก็ส่งมาที่ประเทศเพื่อนบ้าน
แต่พอมาถึงบ้านเราก็มีทั้งของใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างแหละ
บางทีมันอาจจะมาแบบเป็นขี้คุณ
คือมาข้างเดียวเขาก็เลยต้องทิ้งกันแบบนี้
อันมันมีตำหนิจนเกินไปก็เลยต้องทิ้งแบบนี้
แต่ถามว่าแล้วใครจะรับผิดชอบกองภูเขา
หรือว่าสุสานขยะมหือมาตรงนี้นะฮะ
บางคนบอกว่าถ้าลองไปคัดของดีก็อาจจะนำไปขายได้อีกนะครับ
ทีมข่าวของเราต้องตรวจสอบเรื่องนี้กับนายอำเภออรัญญประเทศ

นายอำเภอบอกว่ากองภูเขารองเท้าเหล่านี้

ที่เห็นว่าของเหล่านี้มีสภาพไม่ดีพอที่จะขายได้
ก็เลยนำมาในพื้นที่เอกชนตรงนี้

และเจ้าของก็คิดค่าทิ้งกระสอบละไม่กี่บาท

กว่าจะกองเป็นภูเขาเหล่ากาแบบนี้นะครับ

เจ้าของที่ใจดีให้สามารถมาเลือกไปได้เลย
บางคนได้ไป สามสี่ คู่นะฮะเจ้าของที่ไม่ได้คิดเงินเลย
แต่ถ้าใครจะนำไปขายก็เลือกใส่กระสอบไป
คิดราคาเป็นกระสอบกระสอบละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ
ส่วนของที่ใช้งานไม่ได้แล้วก็จะแปรสภาพเป็นเชื้อเพลิง
โดยมีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าโรงงานเอทานอล

เขามีวิธีการกำจัดที่ถูกต้อง
ที่ผ่านมานะฮะเจ้าหน้าที่ยังไม่เคยได้รับ

ว่ากองภูเขาขยะรองเท้ากระเป๋า
สร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนนะ
เพราะอย่างที่บอกไปมันมีวิธีการ

หรือบางคนมาเจอคู่ก็จะได้ของดีแบบนี้

อันนั้นมีคู่ไหมมีคู่นั้นมีคู่

นี่ นี่บูธใช่ไหมรองเท้าบูธมีคู่
ข้างหนึ่งอาจจะแบบว่าสมบูรณ์
นี่อันนี้ยังใหม่อยู่นะ

แล้วทำไมเอามาทิ้ง

เป็นของมีตำหนิสักนิดนึง

ไม่อยากลาข่าวเที่ยงพร้อมกันสองคน